คราวนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดแพร่บ้าง

ตอนเช้าชาวบ้านเขาก็มานั่งผิงไฟกัน
แล้วบังเอิญไปเห็นว่าที่บ้านหลังหนึ่ง

ไม้เนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มทุกแผ่นฝาบ้านเนี่ย

แล้วลักษณะที่เขาเห็นก็คือเหมือนกับว่ามีคนเนี่ย
ไปยืนแล้วก็เอาคางพาดตรงไม้แบบนี้

คือชาวบ้านบอกว่าตะโกนเรียกไป

ก็ไม่ตอบรับนะคะชาวบ้าน
ไปดูปรากฏว่ากลายเป็นศพแล้วนะคะไปดูลักษณะการเสียชีวิตกันค่ะ
หนุ่มใหญ่รายนี้นะคะชื่อนายนิดศรีวิลัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตในท่ายืนบนชั้นสองของบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลท่าข้ามอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
โดยส่วนของศีรษะติดอยู่กับฝาบ้านที่เป็นแป้นไม้สัก
ส่วนลำคอถูกแผ่นไม้อัดด้านล่างหนีบ
จากว่าศีรษะเข้าไปติดล็อกกับช่องฝาบ้านพอดีค่ะ
ตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณที่เกิดเหตุ

ส่วนแพทย์นั้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง

เพื่อนบ้านให้การว่าผู้ตายไม่มีภรรยาเป็นนุ่มโสดอยู่บ้านคนเดียว

ช่วงเช้าเห็นผู้ตายยืนบริเวณระเบียงบ้าน
ท่าแปลกก็เลยตะโกนเรียก

เมื่อขึ้นไปดูบนบ้านปรากฏว่าก็พบว่าเป็นศพไปแล้ว
จึงแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจเองก็คาดว่าผู้ตายนั้นอาจจะลุกมาเข้าห้องน้ำในช่วงกลางดึก
แต่ว่าสะดุดล้มทำให้ศีรษะไปติดกับฝาบ้านพอดี
เพราะว่ารักษณะการยืนศีรษะนั้นยังไม่ถึงพื้น
แต่เนื่องจากว่าอาจช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยกลายทำให้ช็อกเสียชีวิตอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เป็นสภาพกึ่งนั่งกึ่งยืนนะครับ